มาดูอีกหนึ่งคลิปเตือนภัยนะคะเอามาแชร์กันให้ชมกัน
เพราะว่าแชร์กันในสื่อโซเชียลมีเดียจำนวนมากทีเดียวค่ะ
นั่นก็คือเหตุปลาหินใส่รถ
ปกติแล้วเหตุแบบนี้จะเกิดขึ้นในพื้นที่นอกเมือง
ในพื้นที่เปลี่ยวและว่าเวลากลางคืน

ผู้ประสบเหตุนะคะได้โพสต์คลิปเตือนภัยนะคะ
ซึ่งเกิดขึ้นที่กรุงเทพมหานครบนถนนเส้นพระปิ่นเกล้า
คู่ขนาดลอยฟ้าบรมราชชนนานี

นี่แหละค่ะเป็นคลิปส่วนหนึ่งนะคะ
ผู้ใช้เฟซบุ๊คลายหนึ่งโพสต์คลิปเตือนภัย
บันทึกภาพได้จากกล้องหน้ารถค่ะ

ยืนอยู่บนสะพานลอยคนข้ามถนนนะคะ
แล้วก็โยนหินลงมาใส่รถของเธอนี่แหละค่ะ

แล้วก็โยนหินลงมาจนได้ยินเสียงหินกระทบกับหลังคารถอย่างชัดเจนนะคะ
ซึ่งเป็นเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นในช่วงเวลากลางวัน
ขณะนั้นก็มีรถสัญจรไปมาตามปกติ
ผู้เสียหายเล่าให้ฟังว่าเหตุการณ์เกิดขึ้นช่วงห้าโมงเย็น
เป็นช่วงเวลาเร่งด่วนที่เปิดให้ใช้สะพานสมเด็จพระปิ่นเกล้า
คู่ขนานลอยฟ้าบรมราชชนนานี
ขณะที่เดินทางกลับบ้านแล้วก็เธอก็ใช้เส้นทางนี้เป็นประจำทุกวัน
ขณะที่ผ่านไปเนี่ยค่ะก็มีคนใช้สะพานลอยเนี่ยนะคะ
อยู่บนสะพานลอยแล้วก็โยนของลงมาใส่หลังคารถ
ซึ่งเธอก็ไม่คาดคิดว่าจะเกิดเหตุการณ์แบบนี้กลางกรุงเทพมหานคร
เพราะตอนแรกก็ตกออกตกใจเข้าใจว่ายางรถยนต์นั้นระเบิด
จากนั้นนะคะเธอก็โชว์ภาพร่องรอยความเสียหายภายนอกรถ
ที่คนร้ายปลาหินเฉียดกระจกหน้ารถไปเพียงเล็กน้อยเท่านั้น
รวมทั้งสภาพของหลังคารถภายในห้องโดยสารก็ได้รับผลกระทบด้วย
เธอก็ยังบอกนะคะว่ายังโชคดีที่ไม่ประสบอุบัติเหตุเฉียวชนซ้ำ
แต่ว่าเหตุการณ์นี้ก็ทำให้โครงสร้างหลังคารถนั้นยุบตัว
ก็เลยอยากจะฝากเตือนผู้ใช้รถใช้ถนนในเส้นทางดังกล่าว
เพิ่มความระมัดระวังสอดส่องดูแลด้วยนะคะว่า
อาจจะมีบุคคลไม่หวังดีคอยแอบอยู่บนสะพานลอยก็เป็นได้นะคะ